เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นนะคะเมื่อพระสงฆ์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่
ประจำการอยู่ณจุดนี้ค่ะ ปะทะกันนะคะโดยพระสงฆ์ได้รับบาดเจ็บหลายรูปนะคะตำรวจก็ได้รับ

ไปไปไป

ตอนนี้หนูออกมาไม่ได้ใช่หนูโดนเหยียงเหมือนกัน
ไม่เอาไม่
หลอยหลอยหลอยหลอยหลอยหลอยหลอยหลอยหลอย
อาจารย์อาจารย์กลับอ้อนไปนะครับ
ถอยถอย
มีการตั้งแถวใหม่นะคะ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

รังแกพระ อย่ารังแกพระ

พระสงฆ์ตกคลอง

ได้รับบาดเจ็บอยู่หลายลูกเช่นกันตอนนี้สถานการณ์เริ่มสงบ
พระค่ะอย่าทำร้ายพระ เจ้าหน้าที่ นิมนต์นะครับขอนิมนต์กลับเข้าวัดไปครับอาจารย์ พระอาจารย์ เจ้าหน้าที่ เฮ้ยพลอยสัญญาณ
นี้ ให้พวกผมทำงานอยู่ตรงนี้นะครับให้พวกผมทำงานอยู่ตรงนี้ พวกท่าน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

อยู่นะคะระหว่างพระแล้วก็ตำรวจค่ะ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

อย่าคูอย่าคู
เราจะไม่ทำร้ายกันนะครับนั่นเราให้อภัยกันนะครับ
เพราะเราไม่ได้คิดจะให้ร้ายใครทำร้ายใครอยู่แล้ว
ก็แค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนหยุดก่อนแค่นี้ก่อน
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาการปะทะกันไปมานะคะดึบดัดกันไปมาทำให้
สตาร์ทที่ผู้หญิงคนนี้ล้มลงนะคะล้มลงแล้ว
เมื่อล้มล้วงก็เลยถูกเหยียบนะคะก็เลยได้รับบาดเจ็บค่ะ
ตอนนี้รถพยาบาลมาแล้วนะคะ
รถพยาบาลมารับคนป่วยนะคะ
มารับผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
มีคนเบื้องต้นเห็นชาวบ้านเจ็บมาก่อน
แล้วก็มีชาวบอดเจ็บด้วย

กอลกครับครับคุณป้าหลอกครับป้าหลอกเดี๋ยวเขายกให้คุณป้าหลอก
หยุด
มีคนที่ล้มค่ะ
พี่พี่ พี่มานี่ ออกมาออกมา
นี่ ยืนแนวไว้ยืนแนวไว้ครับ

ถอยออกมาถอยออกมา ถอยออกมา ถอยออกมา เรียกรถพยาบาลมา
โรงพยาบาล ตอนนี้เหตุการณ์

วันนี้สร้างวาสนิทเกี่ยวกับสร้างอ๋อได้ครับเดี๋ยวอ๋อได้เลยครับ
ได้รับบาดเจ็บแล้วนะครับ
นะคะแล้วก็ตรงจุดนี้มีผู้ได้รับ

คนที่
ปิดแล้วปิดแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
ก่อนนะครับก่อนนะครับก่อนนะครับ
ก่อนไปก่อน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งในส่วนของ
ตำรวจแล้วก็พุทธศาส
ทหารนะคะ แกประชาชน รวมไปถึง
ของพระสงฆ์ด้วยนะคะ
ตอนนี้ ครับครับออกมา ตอนนี้สถานการณ์สงบ พักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดก่อนนะครับหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ก่อนครับหยุดก่อน ไม่ต้องพูดใช่ไหม ครับครับเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน พอก่อนนะครับพอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อน พอก่อนนะครับ มาปรับแนวมาปรับแนวเข้ามา ให้แน่นให้แน่นให้แน่น
เราเรามาเพื่อป้องกันพุทธศาสนาแล้วเราจะพูดด้วยกันนะ
ครับเราจะไม่ทำร้ายกันนะครับ

ครับ เพราะเราไม่ได้คิดจะให้ร้ายใครฮะ
ทำร้ายใครอยู่แล้วนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะก็แค่นี้
ก่อนหยุดกันแค่นี้ก่อน แบตที่หมด ยืมที่ชาร์จแบตก่อนได้ไหม ครับครับพอพอแล้ว พอก่อนพอก่อน นี่เมื่อกี้กู
แต่ว่าติดต่อพี่โอ๊ตไม่ได้อะไม่เป็นไรหรอกบอกพี่โอ๊ตบอกพี่โอ๊ตเอ้ยพี่โอ๊ตไปแล้ว เนื่องจากว่าตอนเมื่อสักครู่ที่
ผ่านมามีการ ปะทะกันไปมานะคะดึดดัด
ดันกันไปมาทำให้ พี่ผู้หญิง
คนนี้ล้มลงนะคะล้มลงแล้ว เมื่อล้มลงก็เลยถูก
เหยียบนะคะ ก็เลยได้รับบาดเจ็บค่ะ ตอนนี้รถ
ยาบาลมาแล้วนะคะ เอามามารับมารับคนเอ่อ
คนป่วย พยาบาลมารับคนป่วยแล้วนะคะ ซ้ายขวาเลยครับแหวกก่อนครับ มารับผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะตอนนี้กำลังจะเปิดทางค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยเห็นชาวบ้านเก็บมาสองคน
แล้วก็มีเจ้าแล้วก็มีตำรวจเจ็บด้วย ให้โอ๊ตมันอยู่นี่ก็ได้เพราะมันไลฟ์สดพี่ไม่ได้ไลฟ์สดพี่เก็บกล้องใหญ่ คือเป็นการต่างฝ่ายต่างดันกันครับก็เลยทำให้ใครที่อาจเข้าไปติด พยายามจะเจรจาเพื่อให้ อาจจะจุกนะฮะอย่างเช่นที่ผมเข้าไปติดอยู่ระหว่าง
กลางระหว่างพระ พี่คม เอาไม้มาหนูจะพูดละ
ก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน เปิดเปิด
เปิดก่อนเปิดก่อน
ก็ไม่มีใครกลับมาเมื่อเวลาอาทิตย์เกิดขึ้น
ครับผู้บาดเจ็บที่จากเหตุการณ์

ป้าหลบป้าหลบเดี๋ยวเขายกให้ ป้าหลบ
คุณป้าหลบสิ เดี๋ยวเจ้าที่เขาจัดการครับ อ้าวพี่ไป
ครับ
หนึ่งสองสาม
ดีเบาเบาๆคอคอ

มาช่วยด้วยค่ะพระองค์พามาช่วยด้วย
สองสาม ไม่เป็นไรครับป้าเดี๋ยว ครับผมใจเย็นครับป้ากำลัง

คนดีดูรับมา กำลังออกไปครับ อีก
รอบเหรอคะ โอ้โห พระลูกวัดนะคะ เดินแถวกลับเข้าไปบริเวณประตูห้าแต่ว่าไม่สำเร็จ จากการค่ะ ขณะนี้นะคะทางตำรวจ เริ่มบาดเจ็บแล้วค่ะ ติดแล้วเหรอคะ มันถูกที่ไหนคะ
เอามากับประเทศไทยกับคนไทย
สำหรับ

แล้วพี่คนเจ็บไปไหนแล้วอะ
ส่งโรงพยาบาลแล้วครับ ไปโรงพยาบาลแล้ว
จนกระทั่งคนไทยด้วยกันเนี่ย ก็แบบ พอแล้ว พอกันได้แล้ว ไม่รู้จะบังคับกันไปถึงไหน
นี่เป็นตัวละครเลยอย่างนี้
โดนเข้าหน้าอกไปที
เลย
ใช่เปล่าหมวกใคร ดึงนะ ดึงนะ
อยู่
ไม่คุยแล้วผมไม่คุยกับคุณหรอก ผมก็เหนื่อย
คุณอยากรู้เรื่องอะไร จันทร์เสาร์
ร้องให้ฟัง
ฝั่งนี้เติมด้านซ้ายหน่อย
พี่โรจน์ ก็เลยจะมาทำกับคนไทยอย่างนี้
ดูก็แล้วกันต้องใช้กระดาษรองนั่งเขียนอะ ยกเลิกกฎหมายสี่สิบสี่ ทำได้ยังไง
ถามนะคะว่าต้องรอให้มีคนบาดเจ็บล้มตายสักกี่คนคะถึงจะยก
ม หนึ่งหนึ่งได้ แล้ววัดพระธรรมกายเป็นภัยต่อความมั่นคงตรงไหน
เมื่อตรวจแล้วไม่เจอคุณก็น่าจะถอนกำลังออกไปได้แล้ว
ประเทศชาติบ้านเมืองเสียหายมันยังไม่พออีกเหรอคะ อันนี้ไม่ถูกแล้วอันนี้ไม่ถูก
สร้างวัดนี้มา สี่สิบ ปีนะคะ วันนี้สร้างมาสี่สิบเจ็ดฉันฉันมา
ออกได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาออกเลยครับ ออกได้เลยครับ เชิญครับ ออก
ออกได้เลยครับเชิญเลยครับ สองบาทห้าสิบขอบคุณห้าหก
ออกเลยครับ เชิญเลยครับ จะได้เดี๋ยวโดนลูกหลง คุณจะมายึดเราเฉยๆเนี่ย จะมองเห็นคนธรรมการ
สร้างวัดกันมาทุกคน เอาคนไหนก็ได้ครับ คนสร้างวัดทุกคนยอมพลีชีวิตเหมือนกัน คุณรู้จักไหมพวกธรรมกาย
พลีชีวิตเพื่อพระศาสนาพุทธอะ เพื่อหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อพุทธศาส
เราสู้ชีวิตนะคะ เราเราถึงมากันถึงขนาดนี้ ไม่น่าจะรุนแรงเท่า
ปัญญาออกข้างนอกไวนิลก็ซื้อไม่ได้เนี่ย
มองเห็นเลยนะมันต่อย ผมผมเองโดนทับเลย
นี่ไอ้ไอ้ไอ้เสื้อขาวที่มันสอง
ไม่รู้เรายิง เพราะเราชี้
อยู่ไหมประตูหกว่างเลยนะตอนนี้
ดิ้นว่าเป็นปลาเลย หมอเขา
ประเทศไทย
แม่งโดนเหยียบหัวเข่าร้องแทบตายพวกไม่
มาไม่มีกำหนดรู้อยู่ถึงเมื่อไหร่ เหมือนกันเลยก็
รู้จะอยู่แบบนี้ถึงเมื่อไหร่พี่น้อง โลกยังไม่ได้นอนเลยเหมือนกัน
ลม
ไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้ว ใช่หลัง ตรงนั้นตรง
เมื่อกี้นะ สังเกตว่า
บอกด้านหลังว่ายายายา บอกเลยเป็นน้ำใจเลยนะเป็นน้ำใจ
เ
พี่น้องเอาแบตสำรองให้ผมเลยดิ
ที่ชาร์จแบตสำรอง พอยังเอาลงเอาขึ้นยาวไหม
โตอยู่ไหนอะโตยังไม่เจอเลย เจอเจอแล้วปิดหน้า ตอนนี้ทาง
ผู้คุมกองร้อยตำรวจภูธรภาคหนึ่ง มีผมเป็นกองกำกับการกองกำกับการ
ตอนนี้เป็นการเจรจา ถ้าเกิดว่าเขาออกไปแล้วก็เดินเข้าไปกั้นปิดประตูเลย
จากเมื่อสักครู่นี้ที่มีการสัมภาษณ์กันแล้วก็มีที่วัด ก็จะมาต่อ
แต่ไอหักฉันว่า พี่โส ขอหูฟังหน่อย เฟซบุ๊กไลฟ์ อ๋อส่ง พี่อุทัยมาดูหน่อยดิ ไม่มีลูกหลาน
มาดูเหตุการณ์ ค่ะตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาฝั่งตำรวจควบคุมฝูง
เมื่อสักครู่สปกตลโทรมาถามแล้วผมรายงานไปแล้วครับ ถามว่าเกิดเหตุการณ์
ขึ้นที่จุดที่ปะทะอ่าของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเขาคง
ภาพจากข่าว ก็ผมบอกเขาว่าก็เรา ใช้กำลัง
ออกนอก เขต คัดกรองของเราเพราะว่า อาจารย์จากวัดนำเรามา
ก็จะมายึดจุดคัดกรองเรา เราก็เลยต้องชี้แจงท่านให้ท่าน
ในส่วนของ ดี เอส ไอ ก็ลงพื้นที่นะคะ หลังจากเกิดเหตุปะทะระหว่างตำ
รวจแล้วก็พระภิกษุสงฆ์รวมไปถึงศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายค่ะ โดยระบุนะคะว่าตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งเพิ
เติมใดๆลงมานะคะ ตำรวจยังคงตั้งแถวอยู่บริเวณจุดนี้นะคะ ในขณะที่ พระภิกษุสงฆ์และศิษยานุศิษย์ นั่งสวดมนต์กันอยู่ค่ะ ตอนแรกเหรอ เกโลเกสมา
เกส สมณพราหมณียา ปชา นั่งสวดมนต์กันอยู่นะคะ มีการชูป้
สเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุ
โตปัจจัญญาสิงญาณังกปนเมธาสนังอุทปาทิอภุปาเมวิมุตติอายมันติ
มาชาตินาติ ติอิธรรมโวจะภะคะวาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตัง เราคำสั่งให้จะยกก็ยก
อิมาสมิงจะปนวยากรณสมิงพัญญมา
อายะสมโต โชว์ภาพเฉยๆก่อน
ธรรมรังธรรมจักขุอุทปาทิยัง
ติสมุทัยธรรมัง และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่วัดลาดกระ
แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าการเผชิญหน้ารุนแรงแต่ว่าสามารถยุติลงได้นะคะซึ่งก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นเหตุผลหลักก็คือการขอให้ยุติ ให้บทบาท หรือเรื่อ
เนนวา เนนวา ร้องนะครับให้ ตอนนี้ตำรวจสั่งให้ ผู้บังคับบัญชาสั่งให้ตำรวจที่อยู่บริเวณ
นี้นั่งลงนะคะ
ให้นั่งขัดสมาธิฟังพระสวดนะคะ ร่วมๆไปกับศิษยานุศิษย์ค่ะ นั่งลงไปเลยครับนั่งไปลง
ก็นั่งกันอยู่เรียงรายอยู่บนเวที
หลังจากเกิดการประทะกันนะคะกอง
มี ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นผู้หญิงวัยกลางคน
หนึ่งคนนะคะแล้วก็มีบาดเจ็บเล็กน้อยทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจและในส่วนของ
ศิษยานุศิษย์รวมถึงพระสงฆ์นะคะ นี่ค่ะ เราจะพามาดู หลังการปะทะนะ
จะเห็นได้ว่านี่เป็นบรรดา รองเท้าค่ะ รองเท้าของในส่วนของพระสงฆ์
นะคะ ที่ ในช่วงที่มีการชุลมุนก็มีการล้มลงมาบริเวณนี้นะคะ
แล้วก็มีในส่วนของแว่นตา ด้านล่างคลองก็จะมีในส่วนของ
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นผู้หญิงวัยกลางคน
เลยทีเดียวนะคะ พระสงฆ์ก็ล้มลงบริเวณนี้ค่ะ ก็จะเหลือแต่เศษซากรองเท้านะคะที่ ปรากฏอยู่ ตรงจุด
นี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะนั่นก็แสดงให้เห็นว่าทาง
มีการยื้อยุดฉุดกระชากการปะทะกันมาจนถึงบริเวณ
นอกจากนี้ยังมีตำรวจอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ยังคงปักหลัก
อยู่ บริเวณหัวสะพานนะคะ ทางเข้าถนนคลองแอนนั่นเองค่ะมีปิดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ฝั่ง
นี้ก็มีรองเท้าเช่นเดียวกันนะคะ เป็นรองเท้าที่ หลุดลุ่ยขาด
ในช่วงที่มีการปะทะกันนะคะ ก็เรียกได้ว่ากระจัดกระจายทั้งสองฝากฝั่ง
เลย ทีเดียว ตอนนี้สถานการณ์เรียกได้ว่ายังอยู่ใน

หากมีความคืบหน้าหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงาน

ทั้งในส่วนของทางเว็บไซต์นะ